นี่ก็เป็นเหตุอุกอาจเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
แฟนเก่ากับแฟนใหม่ของผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขานัดมาเคลียร์ใจกัน
แล้วเวลามาเคลียร์ใจเนี่ยไม่ใช่มาเดี่ยวนะคะ มากันเป็นพวก ครับ
สุดท้ายแล้วก็มีเรื่องมีเรื่องมีราวกันถึงขั้นบาดเจ็บเลยนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณสี่ทุ่มวันที่สิบสามมกราคมที่ผ่านมา
ตรงนี้แหละค่ะจุดเกิดเหตุก็คือบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อในซอยผูกมิตร
หมู่ที่ สิบ ตำบลสำโรงใต้ พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
คนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเราไม่เห็นในภาพไม่เห็นในจอ
เพราะว่าถูกตำรวจแล้วก็กู้ภัยพานำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว
ทีนี้ ตำรวจสภสำรงใต้ค่ะคุณผู้ชมไปตรวจสอบ
เพิ่มเติมสิคะว่าใครคนเจ็บเป็นใครคนเจ็บชื่อว่ากฤษณะจันทรอายุสิบแปดปี
มีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดเข้าที่บริเวณชายโครงด้านขวาหนึ่งนัด
กระสุนเนี่ยไปฝังในอาการสาหัสนะคะ สาหัสขนาดไหนอะไม่สามารถให้การกับเจ้าหน้าที่ได้อะค่ะ
ในเมื่อสอบปากคำกฤษณะคนเจ็บไม่ได้ก็ต้องไปถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ชื่อว่านางสาวเออายุสิบเก้าปีเอเล่าแบบนี้คุณผู้ชมค่อยๆลำดับนะคะ
มันซับซ้อนหน่อยเพราะว่าตัวละครมันเยอะจ๋าเนี่ยเป็นผู้หญิงจ๋าเนี่ยมีแฟนเก่าชื่อว่าเจมส์
แล้วก็แฟนใหม่ชื่อว่าไฟท์ทีนี้เอเล่าให้ฟังบอกว่า ก่อนเกิดเหตุนายเจมส์เนี่ย
อายุสิบแปดปีซึ่งเป็นแฟนเก่าของจ๋าได้ชักชวนนายกฤษณะคนเจ็บซึ่งเป็นแฟนของเอเนี่ย
ให้มาเป็นเพื่อนมาพบกับนายไฟท์ไฟท์เป็นใครที่บอกไปแล้วเป็นแฟนใหม่ของนางสาวจ๋า
นั่นแหละค่ะมานัดเคลียร์ใจกัน มานัดเคลียร์ใจกัน
ส่วนเจมส์แล้วก็กฤษณะผู้บาดเจ็บไปยืนรอ อยู่ด้านลานกินใช่ไหม
ด้านลานคือตรงที่เป็นร้านสะดวกซื้อ
ต่อมาไฟท์ค่ะได้ขี่รถจักรยานยนต์มาสามคันพร้อมกับพวกประมาณหกคน
ปรีเข้ามาหาเลยแล้วก็ในมือของไฟล์เนี่ยไม่ใช่มามือเปล่านะคะ
มาพร้อมกับอาวุธปืนแล้วก็เลยเปิดฉากยิงใส่แฟนของตน
ของตนก็คือคุณกฤษณะที่เจ็บนะคะ ทั้งๆที่ไม่ได้มีเรื่องอะไรมาก่อน ใช่ฮะ
มาเป็นเพื่อนจนได้รับบาดเจ็บ
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยเดินทางเข้าไปขอความช่วยเหลือ
จากคนในร้านสะดวกซื้อแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่มาที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยไม่รอให้เจ้าหน้าที่มาเจอนะหลบหนีไปเลย
พอเจ้าหน้าที่มาถึงก็รีบนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลค่ะ
เป็นแฟนเก่าของเพื่อนหนูผู้ชาย ทีนี้เหมือนพาแฟนใหม่มาหาเรื่องเพื่อนหนูอะค่ะ แฟนเก่าพาแฟนใหม่มา แฟนใหม่พา เออคือแฟนใหม่ของผู้หญิงอะค่ะมาหาเรื่องแฟนเก่าก็คือเพื่อนหนู โอ้โหเรื่องนี้มันต้องไล่เลียงความสัมพันธ์ของแต่ละคนแต่ละคนนะ
แฟนเก่าแฟนใหม่เพื่อนกันอะไรเนี่ยนะฮะ

เอาเป็นว่าแต่มีคนเจ็บแล้วคนที่เจ็บเนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยวด้วยนะคะ
แค่จะไปเป็นเพื่อนแฟนเก่าของจ๋าไปเคลียร์
เคลียร์ใจกับแฟนใหม่ก็คือในไฟล์เนี่ย

กลายเป็นว่ามันเจ็บสาหัสปางตายแบบนี้นะคะ

พันธุ์ตำรวจเอกจักรพงศ์นุษย์พดุลนะคะ

ท่านบอกว่าหลังเกิดเหตุตำรวจมาตรวจหาหลักฐานในจุดเกิดเหตุแล้วแหละ
หยดเลือดบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อ

กล้องวงจรปิดนี่แหละเป็นหลักฐานชิ้นเอกเลยนะคะ
เดี๋ยวจะนำมาประกอบในสำนวน

ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปหาหลักฐานเพิ่มเติม
แล้วทราบตัวมือปืนที่ก่อเหตุแล้ว
เป็นเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นนะคะ

จะพาเด็กอายุสิบเจ็ดมามอบตัว
ถ้าเกิดว่าไม่มาในวันนี้
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะออกหมายจับ
ส่วนผู้ร่วมก่อเหตุตอนนี้อยู่ระหว่างขยายผล
และติดตามตัวทั้งหมดมาสอบปากคำ
ถ้าใครผิดก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ไม่ได้ไปรักสามเศร้าเราสามคนกับเขา